แล้วสุดท้ายก็ขโมยทรัพย์สินภายในวัดไป

เข้าไปดูซะหน่อยว่าข้างในมีอะไร

เดี๋ยวภาพอีกมุมหนึ่งจากวงจรปิดของวัด
ก็จะเห็นแล้วครับว่าผู้ก่อเหตุคนนี้นะ
ก็เดินเข้าไปเลยนี่นี่เริ่มเข้าไปแล้วนะฮะ

มองไปมองมาหาตู้รับบริจาคเงินนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดชัยอาวาส
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ก่อเหตุคนนี้
ใส่กางเกงขาสั้นสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน

เดินไปเดินมาอยู่ภายในบริเวณวัดนะฮะ
แล้วก็เดินดูตามตู้บริจาคต่าง
กะว่าโอ้โหตู้ไหนมีเงินเดี๋ยวจะงัดให้หมดเลยนะฮะ
กระทั่งพระลูกวัดเนี่ยท่านสังเกตนะคุณ
สังเกตเห็นความผิดปกติของประตงประตูอะไรต่างนานา
แล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดอ้าวโจรเข้า
ก็เลยแจ้งตำรวจสายตรวจเข้ามาตรวจสอบครับ
ตำรวจมาทันทีทันใด
และทันใดนั้นเมื่อโจรรายนี้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ได้พยายามวิ่งหนีตะเลิศไปเลย
แล้วก็นี่ครับจอดรถจักรยานไว้ข้างนอกใช่ไหม
เขาจะวิ่งไปขี่จักรยานเพื่อจะขี่หนี
แต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้นะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในตัวของผู้ก่อเหตุรายนี้
พบเงินสดฮะจำนวน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท

ใช่ครับเมื่อตรวจสอบตามตู้บริจาคของวัดเนี่ยนะฮะ
คือที่วัดแห่งนี้ไม่พบร่องรอยการถูกงัดแงะแต่อย่างใดนะ
โจรยังไม่ทันเอาทรัพย์สินจากวัดแห่งนี้

แต่๓๔๘๐๐บาทไปเอามาจากวัดไหนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไปแงะตู้ไหนมาสำเร็จหรือเปล่าวัดนี้ไม่สำเร็จอะ
ใช่นะฮะเนี่ยครับจากการสอบสวนนะครับ
ผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้ให้การนะว่าเงินสดที่พบเนี่ย
ได้มาจากไหน ไม่ยอมปริปากเลย นั่นไง เออ
ไม่ยอมบอกเลย สามหมื่นสี่พัน เอามาจากไหนนะครับ
จากการตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดอย่างที่บอกไป
สินภายในวัดแห่งนี้คือวัดชัยอาวาส
ไม่มีทรัพย์สินศูนย์หายเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาก่อนเลย
บุกรุกยามวิการนะครับและทีนี้จะต้องสืบสวนถึงที่มา
ขอเงิน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
ผู้ชายคนนี้มีพกติดไว้กับตัวนะคุณนะ
ไปเอามาจากวัดไหนหรือเอามาจากบ้านเรือนคนอื่นเขาหรือเปล่า
ต้องตอบให้ได้ไงว่าเอามาจากไหน

นี่คือเข้าไปที่วัดนี้ย่องจะขโมยของวัด